สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวที่คุณน้ำแข็งโปรยนำไปเมื่อสักครู่
เรื่องของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณและคณะ เรื่องเกิดวันศุกร์
เช้าขึ้นมาวันเสาร์ เป็นหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยครับ
ระทึก ตู้ป้ายแดงเสียหลักพัชรวาทโชคดีเจ็บเล็กน้อย
พุ่งชนรั้วมอเตอร์เวย์รถพังยับ นี่ข่าววันเสาร์
พอเช้าวันอาทิตย์ ข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นแหละ
บอกว่าคนขับรถรับก้มชาร์จมือถือครับ
ผมคิดว่า เราไม่ควร ปล่อยให้ข่าวนี้ผ่านไปเฉยๆนะครับ
มันควรจะต้องคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งว่าเรื่องแบบนี้เราจะทำยังไง
ควรจะหยิบเอามาขยายผลเพื่อนำไปสู่หามาตรการแก้ปัญหา
เอาให้เหมือนเหมือนกับที่ ยามินเสียชีวิตกับมาเรียมนั่นแหละ
ตอนนี้โอ้โหเขากำลังลนรงค์กันเรื่อง
อย่าทิ้งถุงพลาสติก ลงไปในทะเลหรือลงชายหาด
หรือทิ้งลงที่ไหนก็ได้ที่จะไหลลงไปทะเล
ฉะนั้นพฤติกรรมของคนขับรถที่พูดโทรศัพท์ไปขับไป
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
ตอนนี้เราขับรถผ่านดูเถอะตามป้ายรถเมย์
อยู่กันสิบคนจะเห็นคนก้มเล่นมือถือ
ผมว่าเก้าคนหรืออาจจะทั้งสิบคน

คนที่ยืนไม่เป็นไรคนได้นั่งส่วนใหญ่

คนที่เดินตามห้างเดี๋ยวนี้เดินไปก็
เล่นเล่นไลน์แชทไลน์ส่งไลน์กันไป
แต่มันไม่ควรจะกลายเป็นว่าคนขับรถ
เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องเล็กไปแล้วเรื่องพูดโทรศัพท์
ขับรถไป ก้มลงอ่านไลน์
ช่วงที่รถติดไฟแดงช่วงที่รถไม่วิ่งเร็วมาก
ก้มอ่านไลน์ อ่านอย่างเดียวไม่พอ
เอ้า พิมพ์ส่งด้วย

พอเสียจังหวะนิดเดียวก็ไปชนรถคันหน้าเขา
แล้วพอรถชนกันทีนึงรถก็ติดกันวินาศไปหมด

แล้วถ้าวิ่งเร็วหน่อยมันก็เกิดอุบัติเหตุ
อย่างไร รถตู้ป้ายแดงที่นำคณะของพลเอกพัชรวาทไปเนี่ย
ก้มลงชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ก้มลงชาร์จโทรศัพท์มือถือมันเป็นไปได้ยังไงครับ
รถตู้ ซึ่งผมคิดว่า หลายคันก็ทำแบบนี้
แต่ไม่เกิดอุบัติเหตุ
คนที่ หวุดหวิด
ฉิวเฉียดจะเกิดอุบัติเหตุ
บอกว่าไม่ไหวแล้วเข็ด เสี่ยง
แต่ว่าคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมาเตือนไม่ได้ก็เยอะ

คำถามก็คือว่า เราควรจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้
คำตอบที่เป็นกำปั้นทุบดินก็บอกว่า
ออกกฎหมายสิ กฎหมายมีแล้วครับ
กฎหมายห้ามโทรศัพท์
ในขณะขับรถมีมาแล้ว
แต่บังคับใช้ได้บ้างเล็กน้อย
ตอนมีกฎหมายใหม่คนก็กลัว
ตำรวจก็เห็นเข้าก็ก็จับ
แต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็เป็นไปตามวิถีแบบไทย
คนก็ชาชินไม่ทำตามกฎหมาย
ผู้รักษากฎหมายก็ชาชิน
ไม่อยากจะไปยุ่งเพราะว่าจับกันไม่ไหว
พูดไปทั้งนั้น แล้วมันลามมาถึงขั้น
รับไลน์ส่งไลน์อ่านไลน์กันนี่แหละเออมัน

ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้น

เรื่องนี้มันต้องลนรงค์

รถเก๋งรถส่วนตัว
เอาละ แก้กันไม่ไหว เพราะว่าใครต่อใครก็มีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ว่ารถสาธารณะต้องเอาให้ได้ครับ
รถสาธารณะเนี่ย ต้องแก้กันอย่างจริงจังให้ได้เพราะคุณต้องรับผิดชอบ
ชีวิตคนในรถอีกตั้งไม่รู้ตั้งกี่ชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถบัส
ต้องเอาให้ให้อยู่เลยก่อนแล้วกันเช่นรถตู้
ถ้าเราจะไปเช่ารถตู้ต้องตกลงกันก่อนว่า
เท่าแก่ ผมไม่เอาคนขับที่ โทรศัพท์ไป
พูดขับไปโทรศัพท์ไปพูด ขับไป
ส่งไลน์ไปอ่านไลน์ไปผมไม่เอา
และถ้าผู้โดยสารถ่ายรูปไว้ ส่งเท่าแก่
หรือว่าส่งตำรวจตำรวจต้องเอาจริง
ตำรวจต้องเอาจริงเท่าแก่ต้องไล่ออกเลยครับ
เวลาเราไปเช่ารถบัส เช่าไปโน่นมานี่
ก็ต้องเข้มงวดกวดขันผู้โดยสารนี่แหละ
จะต้องถ่ายถ่ายรูปไว้ ถ้าโชเฟอร์พูดโทรศัพท์ไป
ขับรถไปอ่านไลน์ไปส่งไลน์ไป
วีดีโอคอลกับลูกเมียไปต้องไม่ได้ต้องไม่ยอม

ส่งตำรวจส่งกรมการขนส่งส่งเท่าแก่
บอกอย่างนี้ไม่ได้ต้องช่วยกันทุกวิถีทาง
และให้ดีเนี่ยตอนนี้เขามีกล้องหน้ารถใช่ไหมครับ
กล้องหน้ารถน่ะเห็นหมดอะ แต่ควรจะมีกล้องสักตัวหนึ่งไหม
ที่หันมาที่คนขับ แล้วกล้องนี้ สามารถส่งสัญญาณไปถึง
เจ้าหน้าที่หรือเท่าแก่ หรือนายสถานีได้ว่าอ๋อ
ตอนนี้คนขับรถคนนี้กำลังขับไป
แล้วพูดโทรศัพท์ไปขับไปกำลังวีดีโอคอลไป
ขับไปกำลังทำโน่นทำนี่ไป ต้องไม่ยอมให้เกิดขึ้นครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ยอมกันหรอก
ในต่างประเทศเนี่ยถ้ามีเรื่องแบบนี้
ผู้โดยสารเขาจะโวยวายเขาจะไม่กล้าไม่กล้าไม่ยอมให้ทำ
มีคนที่มีอาชีพเป็นไกด์ เคยมาบอกผมว่า
บางที เอานักท่องเที่ยวขึ้นรถบัสไปโน่นมานี่
เขาทำหน้าที่ไกด์เขาก็ขึ้นไปบรรยายบนรถ
อ้าว อยู่อยู่ขึ้นมา คนขับรถเอาโทรศัพท์ขึ้นมา
คุยหน้าตาเฉยแล้วก็ขับรถไปคุยโทรศัพท์ไป

ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเออะโวยวายกันใหญ่ว่า
เป็นไปได้ยังไงเขาก็ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยเจอสภาพที่
คนขับรถโดยสารขับไป แล้วก็ใช้โทรศัพท์ไป
ขับแล้วก็เล่นไลน์ไป อันนี้แหละคำถามก็คือว่า
เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอครับ
กรมการขนส่งคิดอะไรได้ไหมครับ
ว่าพอมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาคุณควรจะต้องทำยังไง
ตำรวจควรจะต้องทำยังไงตำรวจทางหลวง
ตำรวจท้องที่ คนที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกัน
ผู้โดยสารจะต้องไม่ยอม ผู้โดยสารจะต้องไม่ยอม
หลายหลายฝ่ายต้องร่วมมือกันอย่างนี้
ไม่งั้นแล้วจะเกิดเหตุแบบนี้ไปเรื่อย
รายของพลเอกพัชรวาทนั่นก็
ก็เพราะว่าก้มลงไปเสียบมือถือ
คนที่ทำอย่างนี้เนี่ยเขาคิดว่ามันแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก แต่เวลามันเสียหลัก
ผู้โดยสารก็พลอยบาดเจ็บล้มตายไปด้วย
ฉะนั้น วันนี้หยิบเรื่องนี้ไม่อยากให้เรื่องของพลตำรวจเอกพัชรวาท
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเกิดขึ้นแล้วหายไป
จริงรายอื่นก็สำคัญแต่ว่าเผอิญว่ารายนี้เป็นคนสำคัญหน่อย
หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวใหญ่ไทยรัฐก็พาดหัวใหญ่
ฉะนั้นวันนี้เรามาคิดกันดูว่าเราไปรณรงค์เมาไม่ขับ
เราไปลนรงค์เรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัย
ยังไม่เห็นมีใครลนลงว่าขับไม่โทรโทรไม่ขับ
เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนมองข้ามไปหมดทั้งทั้งผมว่า อันตรายกว่าเมาแล้วขับ
หรืออย่างน้อยก็พอกันอ้าววันนี้ก็หยิบเรื่องนี้มาฝาก
และจะตามดูซิว่าผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง
จะคิดยังไงกับเรื่องพวกนี้ นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ต้องจริงจังกว่านี้นะครับก่อนที่จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากกว่านี้ด้วย
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ